คุณผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงหน้าร้อนที่ผ่านมาในบ้านเราปีนี้
พริกไฟฟ้าอาจจะไม่ได้มากเท่ากับปีก่อนเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับ
แล้วก็มีมาตรการ สี่ ปอครับที่จะรณรงค์เรื่องของการอนุรักษ์การใช้พลังงาน

สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพกระทรวงพลังงาน
สถานการณ์เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมา
พบว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคไฟฟ้า
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที
ที่ระดับ สามหมื่นสามร้อยสามจุดสี่ เมกะวัตต์ อุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบห้าจุดสอง องศาเซลเซียส
ซึ่งถือว่าต่ำกว่าสถิติพีคไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประมาณ หกร้อยหกสิบเก้า เมกะวัตต์
โดยการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของปีนี้
ไม่เกิดการทำลายสถิติการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศ
เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว
ขณะที่การพยากรค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของระบบไฟฟ้าในช่วงหน้าร้อนของปี สองพันห้าร้อย
ได้คาดการไว้อยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าสิบเก้า เมกะวัตต์
ปัจจัยที่ทำให้พริกไฟฟ้าปีนี้ต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากหลายปัจจัย
ได้แก่อุณหภูมิเฉลี่ยไม่สูงตามที่คาดการณ์
เพราะสภาพอากาศที่มีมรสุมพัดผ่านและฝนที่มาเร็วกว่าฤดูการปกติ
รวมถึงความร่วมมือจากภาคประชาชนตามมาตรการ สี่ ปอ.

ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้พีคไฟฟ้าไม่เพิ่มขึ้น
ทั้งนี้สนพขอขอบคุณประชาชนที่ได้ร่วมลดใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลาดังกล่าว
ที่ทำให้พีคไฟฟ้าต่ำกว่าที่คาดการณ์ไว้
อย่างไรก็ดีความต้องการใช้ไฟฟ้ายังคงอยู่ในทิศทางที่เติบโตขึ้น
ซึ่งเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจที่กำลังขยายตัว
กระทรวงพลังงานโดยสนพขอความร่วมมือประชาชนใช้พลังงานอย่างประหยัดอย่างต่อเนื่อง
เพื่อประเทศชาติได้มีพลังงานใช้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน